คนนี้กันบ้างดีกว่าไม่ต้องดีเบตกับใคร
เหนื่อยใจกับการอ่านคอมเมนต์ในโลกโซเชียลก็พอแล้วนะคะ

ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนี่เขาเมื่อยเหรอคะ
นี่คือท่า เขาไปถ่ายแบบ ยืดขา before

นี่อย่างที่บอกไปโดนถล่มหนักใช่ไหมมีข่าวกับพี่หมื่นโป๊ปนะ
แต่สาวแซ่บหมวยลี่ก็ขอพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ

แต่พอไปออกรายการที่เป็นดูเป็นภาพเคลื่อนไหว

เหรอเออแต่พอไปดูในรูปที่เขาถ่ายแบบมาเขาก็เซ็กซี่ดีนะเธอบอกว่าไม่ได้คิดจะมาเกาะกระแสข่าวเฉาอะไรนะคะ
งานแสดงของเธอเนี่ยก็มีติดต่อมาเยอะจ้าแต่ว่าไม่ได้รับเด็ดขาดเพราะอะไรไม่อยากจะไปโคจรเจอกับพี่หมื่นอีก
ส่วนเรื่องหัวใจสวยเสน่ห์แรงสักขนาดนี้หมวยลี่บอกคนจีบเยอะมากค่ะแต่ว่าไม่ขอเลือกนะตอนนี้เออขอแบบใช้เวลาทำงงทำงานไปก่อน
ปั๊วปังมากเวอร์มั่นใจขนาดนี้ไปฟังหมวยลี่กันหน่อยค่ะ
เป็นไงล่ะพี่โป๊ปไดเรกสนั่นจ้ะก่อนหน้านี้นะแต่ตอนนี้ไม่แล้ว
มีคนรู้จักแล้วเรามีงานติดต่อมาไหมคะ มีค่ะก็มีบ้างแต่ว่าคือด้วยความงานถ่ายแบบอะหมวยรับอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกก็เลยงานงานถ่ายแบบก็จะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยแต่ว่าส่วนงานละครงานแสดงอย่างเงี้ย
ตั้งใจแล้วว่าจะไม่รับตอนนั้นที่มีที่มีข่าวเนาะเราก็ได้ได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเราจะไม่ใช้กระแสตรงนี้กลับมาทำงานในวงการบันเทิง
ก็อย่างหนึ่งด้านงานแสดงมันก็ค่อนข้างตรงไปกับทางไปทางเดียวกับเขาอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ดีกว่า
มีหนุ่มมาจีบใหม่ไหมคะ ก็มีนะแต่ว่าพักก่อน ขอขอหนูพักพักก่อนมีมีในวงการด้วยมีนอกวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนุ่มในวงการนี่แหละคะ
หนุ่มๆจะไปขายขนมจีบเนี่ยเขาต้องกลัวเรื่องการแคปลงแคปไลน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะผู้ชายสมัยนี้เขาต้องสู้ค่ะ